คุณผู้ชมประเด็นหวยสามสิบล้านยังไม่ทันจบ
มีเรื่องใหม่ให้ได้ปวดหัวกันอีกแล้วนะคะ
ต่อเนื่องอย่างที่คุณสุภาษาราพูดไปนะคะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่นมีผู้ชายคนหนึ่งค่ะ
เขานำลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลเลขท้ายสองตัว
งวดประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อย
เลขท้ายสองตัวที่ถูกก็คือเจ็ดหนึ่ง
ใบปกติจะต้องได้ใบละ สองพัน บาท
โดนหักสองเปอร์เซ็นต์ก็คูณเข้าไปคำนวณไปนะคะ
แต่ปรากฏว่าเขาเอาลอตเตอรี่ค่ะ
ไปขึ้นรางวัลเลขท้ายสองตัว
แล้วปรากฏว่าได้มาใบละ
ให้ใบละ หนึ่งพัน หัก สองเปอร์เซ็นต์ก็เหลือ เก้าร้อยแปดสิบ บาท เก้าร้อยแปดสิบ
บาทคูณสิบใบได้เก้าพันแปดร้อยบาท
หายเกินครึ่ง หายไปครึ่งหนึ่ง
จริงแล้วต้องได้อีก เก้าพันแปดร้อย บาทถูกไหม
คนที่ไปประสบเหตุก็คือนายนาวินบึงพรรัฐอายุสี่สิบแปดปีค่ะ
เขาคนนี้เป็นชาวบ้านตะบนเมืองเก่าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
เป็นเจ้าของเรื่องราวแล้วก็เปิดเผยเรื่องราวนี้
ให้กับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีได้ฟังแบบนี้
เขาเล่าบอกว่าวันที่สี่มิถุนายนที่ผ่านมา
ตัวเขาเองนำสลากินแบ่งรัฐบาล
ซึ่งถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวคือ
เลขเจ็ดหนึ่งงวดประจำวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองที่ผ่านมา
ซึ่งไอ้ลอตเตอรี่ชุดนี้ที่ถูกรางวัลเลขท้ายสองตัว

แล้วก็บอกว่าพี่ชายเอาเงินไปขึ้นรางวัลให้หน่อย
ก็เลยรับอาสาไปขึ้นรางวัลให้
จุดที่ไปขึ้นรางวัลก็คือร้านขายสลากินแบ่งรัฐบาล
ตั้งอยู่ริมถนนเทพารักษ์เขตเทศบาลนครขอนแก่น
ตอนนั้นเอาสลากกินแบ่งรัฐบาลไปขึ้นรางวัลจำนวนสิบใบ
แยกเป็นสองชุดชุดละห้าใบ
พอไปถึงที่ร้านยื่นสลากเนี่ยนี่แหละค่ะ
ให้กับผู้ดูแลร้านเป็นผู้หญิงอายุสักประมาณสี่สิบปี
หญิงคนดังกล่าวเนี่ยก็ทำทีทำท่าว่าตรวจ
แล้วก็นับสุดท้ายยื่นเงินมาให้คือ เก้าพันแปดร้อย บาท
พอรับเงินเสร็จสิ้นปุ๊บเขาเองก็เลยเดินทางกลับบ้าน
จากนั้นก็เลยไลน์ไปบอกน้องสาวนะคะ
บอกว่ารับเงินมาแล้วนะน้องใบละเก้าร้อยแปดสิบ
รวมเป็นเงิน เก้าพันแปดร้อย บาทเพราะว่าสิบใบก็คูณเข้าไป
น้องสาวตกอกตกใจแย้งกลับมาว่าเฮ้ยมันไม่ใช่นะ
รางวัลเลขท้ายสองตัวมันต้องได้เงินใบละสองพันบาท
แต่หักสองเปอร์เซ็นต์ก็หักไปถูกไหมคะ
ไม่ใช่รางวัลใบละ หนึ่งพัน บาท
ซึ่งตัวเขาเองก็คือคุณนาวินบอกว่าตอนนั้นก็ยอมรับนะว่า
ตัวเขาเองก็นึกว่าไอ้รางวัลเลขท้ายสองตัวเนี่ย
มันคือได้รางวัลใบละ หนึ่งพัน บาท
พอทางร้านจ่ายแบบนี้ก็ไม่ได้ทักท้วงอะไรไป

ถูกเขาก็เลยรับเงินจำนวนนั้นมาแล้วก็รีบกลับบ้าน
ฟังเสียงคุณนาวินกันหน่อยค่ะ
มาขึ้นกันที่ลานประมาณสิบโมงกว่านี่แหละ
ทีนี้ขึ้นเงินเสร็จเขาก็ให้เงินมา
จริงเราเห็นเขานับอยู่ว่านับในใจ

เราก็จะเอาเงินไปคืนให้น้องสาวเขาฝากมา
ทีนี้เราก็แจ้งไปทางไลน์ก่อนว่า
มีสิบใบ ใบละเก้าร้อยแปดสิบ
เขาก็บอกเอ้ามันใบละสองพันไม่ใช่ตี

ก็เลยมาที่ร้านเนี่ยครับ

ซึ่งมันก็เราก็มากระชั้นชิดเขาน่าจะรู้
เพราะว่ามันเลขงวดที่แล้วด้วยไม่ใช่งวดนี้
คือสิ่งที่คุณนาวินบอกเล่า
ก็พยายามที่จะไปทวงถามไปทักท้วง
จากร้านที่เขาเอาสลากินแบ่งรัฐบาล
ที่เขาถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวเนี่ย
คือไปบอ กว่า เฮ้ยเงิน รางวัลที่ให้มามันผิดนะที่จริงเราเนี่ย สามารถ นะครับ
คุณให้มาเพียง เก้าพันแปดร้อย บาท

แต่เงินรางวัลจริงต้องได้จริงคือ๑๙๐๐ขออภัย๑๙๖๐๐บาท

เพราะฉะนั้นครั้งนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นอุทาหรณ์นะ
ใครที่ซื้อลอตเตอรี่มาท่านต้องตรวจสอบให้ดีนะ
แล้วก็หลังสลากเนี่ยเขามีบอกใช่ไหม

ถ้าคุณได้รางวัลที่หนึ่งคุณก็ได้กันไปเนี่ยนะสามล้านใบละสามล้าน
เพราะฉะนั้นแล้วใครที่ถูกนะตรวจสอบก่อนแล้วค่อยไปขึ้นรางวัล

ตรวจสอบเพราะว่าเป็นผลประโยชน์ของท่านเองนะคะ
ทีนี้คุณนาวินเปิดเผยต่อว่า
พอคุยกันไม่รู้เรื่องก็คือไปทวงถามจากทางร้าน

ก็เลยนำเรื่องราวทั้งหมดไปปรึกษากับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ไปหาทางออกกับเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้น
ให้นำสลากเลขท้ายสองตัวก็คือเจ็ดหนึ่งเนี่ยที่เขาถ่ายภาพไว้เนี่ย
ไปเป็นหลักฐานเข้าแจ้งความ ตัดสินใจแบบนั้นค่ะ
ก็เลยนำสลากสองใบที่ถ่ายรูปไว้เนี่ย
ไปแจ้งความกับตำรวจเมื่อวานนี้
เพื่อทำการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
รวมถึงหลักฐานอื่นที่เกี่ยวข้อง

เอาล่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าทางร้านเองก็บริสุทธิ์ใจ
ท่านรีบตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
ว่าเรื่องราวมันเป็นไปเป็นมายังไง

น่าจะให้คำตอบอะไรได้บ้างนะ
เมื่อสักครู่นี้ดิฉันบอกไปว่ารางวัลที่หนึ่ง สามล้าน สงสารตัวเองไม่เคยถูกไงก็เลยบอกไม่ถูก รางวัลที่หนึ่ง หกล้านบาทตรวจสอบก่อนแล้วค่อยไปขึ้นเงินรางวัลละกันนะคะ